เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อ

แต่ว่าระหว่างทางยางล้อหน้าระเบิด
ทำให้เสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์
แล้วก็ตกร่องกลางถนนรถพังเสียหายทั้งคันนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภ.บางปะกงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ

ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด ถนนบางนาตราด
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ทำให้ส่วนหัวของรถพังยับเยิน
หินคลุกที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ผู้ภัยต้องช่วยกันกวาดให้พ้นกิดขวางการจราจร
ขณะที่คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส

กำลังไปส่งหินคลุกที่จังหวัดสมุทรปราการ

แล้วข้ามตกลงไปเกาะกลางถนน
ชาวบ้านและกู้ภัยช่วยกันตักน้ำจากคลองชลประธาน
ดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถส่งน้ำแข็ง
ที่จอดอยู่ริมถนนเรียบคลองบ้านแก่ใหญ่ท่าสว่าง

และพยายามใช้น้ำแข็งเทใส่ห้องเครื่องที่เป็นต้นเพลิง

พบว่าส่วนหัวของรถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
ตำรวจสพเมืองสุรินทร์สอบสวนทราบว่า
โรงงานน้ำแข็งจะนำรถคันนี้มาจอดตรงจุดเกิดเหตุเป็นประจำ
แต่จู่วันนี้ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ห้องเครื่องโดยไม่ทราบสาเหตุ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากระบบไฟภายในรถขัดข้อง
แต่ยังต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้ง
นี่เป็นวินาทีระทึกที่กล้องหน้ารถไฟบันทึกภาพขณะชายคนหนึ่ง
เดินตัดหน้ารถไฟอย่างใจเย็นเหมือนไม่ได้ยินเสียงหวูดที่เปิดเตือนมาแต่ไกล
ก่อนที่จะกระโดดข้ามทางรถไฟรอดชีวิตไปได้เพียงเสี้ยววินาที
คลิปนี้เจ้าหน้าที่การรถไฟประจำขบวนดังกล่าวโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ขณะที่รถไฟขบวน สามเจ็ดแปด ที่วิ่งระหว่างหัวตะเข้กรุงเทพกำลังจะวิ่งผ่านจุด
สถานีหัวหมาก จู่ๆชายคนนี้ก็เดินตัดหน้าขบวนรถอย่างกระทันหัน หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
สังคมออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก พร้อมกับระบุว่า
จุดตัดรถไฟดังกล่าวมักเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นบ่อยครั้ง
ส่วนคลิปนี้กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนน
หมายเลข สามสองสาม ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี
รถตู้โดยสารพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
ทำให้รถทั้งสองคันเสียหลักตกข้างทาง
หลังเกิดเหตุกู้ภัยกาญจนบุรีเข้าช่วยเหลือ
พบรถตู้โดยสารสายกาญจนบุรีสังขลาบุรี
หน้ารถพังยับเยิน ใกล้กันพบรถกระบะคู่กรณีถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ทำให้มีผู้บาดเจ็บ แปด คน กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งพบว่าทั้งหมดอาการปลอดภัย